คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่อประปาแตก
แต่ไปแตกไอ้วันเริ่มทำงานเนี่ยแล้วตรงไหนล่ะ
หนึบครับการจราจรหนึบครับ
โอ้โหก็จดจ้องกันอยู่เพราะน้ำแรงถ้าผ่านไป
ไม่รู้กระจงกระจกจะแตกจะล้าวหรือเปล่า ได้ด้วยเนาะ
นี่แหละ ครับ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ลงในกลุ่มสะพานใหม่นะครับ ติดอยู่ ตรงนั้น
แจ้งเตือนผู้ที่สัญจรผ่านไปมา

บอกว่าเปลี่ยนเส้นทางได้เปลี่ยนเส้นทางนะ
ท่อประปาแตกครับแล้วน้ำพุ่งมาที่ถนน
ทำให้รถยนต์ไม่กล้าไปครับต้องจอดดูก่อนนะฮะ

จะผ่านก็ได้แค่เพียงรถจักรยานยนต์นะครับ
ที่ไปเลนซ้ายสุดส่วนรถที่รอดูท่าทีแล้ว
คิดซะว่าล้างรถถ้างั้นนะครับ

เจี๊ยบเป็นพี่วินอยู่แถวนั้น

เจี๊ยบเล่าบอกว่าโอ๊ยหนู
เหตุมันเกิดช่วงแปดโมงเช้าแตกโพะออกมาเลย
ตรงนี้นะครับแรงดันน้ำถือว่าแรงมากนะครับ

เพราะว่ารถสัญจรไปมาไม่ได้แล้วบางคนก็กลัว
เจ้าหน้าที่ต้องเอารถยกนะครับมาขวางเอาไว้แล้วก็ซ่อมท่อ
ครั้งนี้เขาบอกว่าถือเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฟังลุงเจี๊ยบหน่อยครับ
ขอบคุณครับรถติดไหมครับทำให้รถติดไหมครับ
ช่วงช่วงช่วงแตกกันมาตียาวเลยครับ